เรื่องหนึ่งก็เป็นภูมิปัญญาเหมือนกันแล้วก็เป็นของที่มีอยู่ตามธรรมชาติ
ก็คือหินกรวดที่มันดูไร้ค่า

นี่แหละจ้าทำเงินมหาศาลเลย
นี่ค่ะเห็นไหมคะ ถูกต้องค่ะ ขายหินเหรอ
ทำเงินได้อย่างดี หินเหล่านี้นะคะถูกขุดมาจากใต้ดิน
ในพื้นที่บ้านพลสวรรค์หมู่สิบแปดตะมนต์คำเตยอำเภอเมือง
จังหวัดนครพนมค่ะดูลักษณะหินแล้วมันสวยเนอะ
ใช่ เอาไปประดับตกแต่งบ้านหรือเอาไปใส่ในตู้ปลาอย่างนี้ได้
เออซึ่งขาวนวลเนี่ยนะมันมีราคาจริงอะค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าขุดมาจากใต้พื้นดินซึ่งเมื่อก่อน
มันก็เป็นสภาพที่นาทั่วไปนี่แหละนะคะแต่ว่าความแตกต่างก็คือเมื่อขุดลึกลงไป
ลึกลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยค่ะ
จะเจอหินกรวดที่มีลักษณะสีสันสวยงาม
เนื้อสัมผัสเกลี้ยงมันวาวค่ะก็เลยมองดูอุ้ยมันสวยอะมัน
กว่าการที่จะปล่อยให้มันทิ้งคว่างไม่มีประโยชน์อะไร
เลยนำมาคัดแยก นี่เขาล่อนล่อน
ใช่วิธีการแบบบ้านเลยจริงนะคะแฮนดเมสกันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะ
นี่ก็มาคัดแยกไซส์ หลังจากร่อนเสร็จแล้วก็มาคัดไซส์
เอาลูกใหญ่ลูกเล็กก็ว่ากันไปนะคะ

อันไหนได้มันทำงานคล่องแคล่วเหมือนเป็นเครื่องจักรเลย

ไปคุยกับคุณบุตรศรีบอดดีนะคะ
บอกว่ารับจ้างคัดหินกรวดมานานนับสิบปีแล้ว
มีรายได้ขั้นต่ำวันละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะ
และชาวบ้านในหมู่บ้านก็ทำอาชีพนี้กันแทบทุกหลังคาเรือนเลย
ทำให้มีรายได้ในครอบครัวไม่ต่ำกว่าเดือนละแสนบาท

ไม่ธรรมดาก็เลยไม่ต้องออกไปทำงานต่างถิ่นต่างจังหวัด

ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะ

ซึ่งการคัดแยกหินกรวดสวยงามก็ต้องมีหลักการด้วยเหมือนกัน
จะคัดแยกตามขนาดเล็กไปถึงใหญ่

คัดไซส์คัดไซส์เหมือนไข่ไก่เลยนะ

และต้องเป็นหินกรวดสีขาวทั้งหมดก่อนนะครับเห็นไหม

แต่ถ้าคัดออกมาแบบนี้สีขาวเบอร์ไหนก็ว่ากันไป
จากนั้นก็บรรจุใส่ถุงขายในราคาถุงละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
แบบใสก็มีแต่จะหาน้อย
เข้าใจแล้วทำไมถึงรายได้เยอะ

มันมีไซส์มีสีที่ไม่เหมือนกัน

ใสอะถ้าเดานะไอ้ใสนี่น่าจะขายราคาแพง

สามารถขายได้เมื่อคัดแยกออกมาแล้วถูกไหมคะ
แต่ละถุงเนี่ยหนักประมาณเจ็ดถึงสิบกิโลกรัม

ก็ว่ากันไปได้แบบนี้เลยนะคะ

ขายต่างหากอาจจะเอาไปใช้ในส่วนงานอื่นต่อไป
จากนี้นะคะยังมีหินหลากสีที่บรรจุรวมขายในราคาเดียวกันด้วย
คือไม่ต้องคัดเลยเอารวมกันแบบนี้
พ่อค้าก็จะมารับซื้อไปขายต่อในราคาถุงละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท

นึกถึงตอนที่คนที่แต่งบ้านแต่งสวน

ไปโรยสวนเออนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งทำมาหากินของพ่อแม่พี่น้องพลสวรรค์จังหวัดนครพนม
แต่บางคนอาจจะสงสัยทำแบบนี้มันทำให้สูญเสียทรัพยากรธรรมชาติหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกไม่เลยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีหินเยอะอยู่แล้ว
และการที่ขุดหินไปใช้เนี่ยชาวนาหรือว่าคนในพื้นที่ก็จะปรับที่ดินตรงนี้
ทำนาต่อไปได้เพราะว่าการมีหินมันก็ยากต่อการทำนาถูกไหม
คัดหินออกไปแล้วได้ประโยชน์ทั้งสองทางวินวินเลยนะคะ สุดยอดเลย
เนี่ยสวยจริงเนาะธรรมชาติบ้านเรา ค่ะ ครับ